ดูเกี่ยวกับกรณีที่คนร้ายค่ะใช้ปืน
แดงจังหวัดระยองนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
วันศุกร์ที่ผ่านมาเอานับจนถึงวันนี้สามวัน
ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เลย
นี่นะคะนี่เป็นร้านทองค่ะที่คนร้ายเนี่ยเขาเข้าไปก่อเหตุ
ที่เขาเข้าไปก่อเหตุกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้
ก็คือเขาสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ถือปืนเข้าไปที่ร้านแห่งนี้ทุ่มกว่าค่ะ
สะพายกระเป๋าไปด้วยสะพายไว้ด้านหลังเป็นกระเป๋าสีเขียวเดินเข้ามานะคะ
โดยในร้านมีนายชั่นเถาเจิ้งอายุยี่สิบแปดปีเป็นลูกชายเจ้าของร้าน
เผชิญหน้ากับคนร้ายอยู่คือคนร้ายเนี่ยเข้ามาในร้านนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นแบบนี้ทำทีทำทีมาถามราคาทอง
อันนี้กี่บาทอันนี้กี่บาทแล้วก็บอกว่าหยิบสร้อยสองบาทให้หน่อย
จากนั้นในช่วงที่หันไปหยิบสร้อยสองบาทคนร้ายค่ะหยิบปืนออกมาจากกระเป๋า
แล้วก็สั่งให้หยิบสร้อยเจ็ดเส้นส่งให้กับคนร้ายนะคะ
โดยมีน้องชายของนายชั่นเถานั่งเล่นเกมอยู่ข้างเนี่ยเห็นไหมคะ
มีน้องสวมเสื้อสีดำอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยเล่นเกมอยู่ข้างคือทุกคนกลัวค่ะ
ตอนนั้นนะคะก็เลยเอายอมยอมส่งทองให้ จากนั้นคนร้ายพูดคำว่าขอบคุณ
และในช่วงที่คนร้ายนะคะจะเดินออกประตูไปคือมาตรการของร้านทองนะ
บางร้านเนี่ยนะคะเขาติดตั้งล็อกอัตโนมัติน่ะ
คือกดได้จากเคาน์เตอร์มันจะกดล็อกเลยนะถ้าเจ้าของร้านกด
และในช่วงนี้โจรคิดว่าเดี๋ยวเจ้าของร้านจะต้องกดแน่เลย
เขาก็เลยหันมาบอกว่าเปิดประตูไม่อย่างนั้นจะยิงเขาบอกแบบนี้
คนที่เผชิญหน้าต้องทำยังไงล่ะคะก็ต้องเปิดสิก็ต้องเปิดสิ
ต้องเปิดประตูให้ออกไปเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เมื่อสักครู่นี้เป็นมุมบนอันนี้เป็นมุมข้างนะ
ตำรวจก็กำลังเร่งแกะรอยคนร้ายนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ตัวค่ะ
ซึ่งล่าสุดผู้กำกับการโรงพักปลวกแดงนะคะพันตำรวจเอกเทียนชัยเลิศมณีทวีทรัพย์
ถูกออกคำสั่งย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
อย่างไม่มีกำหนดนะคะเนื่องจากไม่เข้มงวดกวดขันดูแลพื้นที่
ปล่อยให้เกิดเหตุชิงทองอุกอาจทั้งทั้งที่ผู้บังคับบัญชามีการกำชับมาโดยตลอดค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้กำกับจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าทีมเขาก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ